วันนี้ก็ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอยู่ยังครองเนื้อที่
ไม่ให้ห่างหายไปไหนนะหลายเดือนแล้วนะ

แฉพยานหวยมีให้การเท็จหนึ่ง
ปรีชาครวนสังคมกระหน่ำ

เจ๊บ้าบินก็จงเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย

เพราะว่าเมื่อวานเราตามไปถึงแผงเจ๊บ้าบิน
เจ๊บ้าบินมาขายหวยหรือยังก็มาแล้วนะ
เจ๊บ้าบินก็เปิดอ่านเรื่องของธรรมะสวดมนต์

พยายามถามมายังไงกลับ มาแล้วเหรอ เออ ถูกตำรวจเรียกตัวไปไหม พอแล้วลูก อ่า เออ คดีอะไรยังไงเจ๊ยัง ไงดี เจ๊พอแล้วลูก พอ แล้วลูกนะเจ๊บ้าบิน บอกแบบนี้นะครับ
จากเจ๊บ้าบินแล้วเราดูความเคลื่อนไหวอื่น

แล้วก็ในส่วนของกองบังคับการตำรวจสอบสวนกลาง

เมื่อวานนี้ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

แล้วก็ทางด้านของรองผู้บังคับการตำรวจกองปราบ
แล้วก็ภูมิกับการห้ากองบังคับการกองปราบ
แล้วก็ชุดสืบสวนและพนักงานสอบสวนที่เกี่ยวข้อง

ประชุมกันเพื่อเป็นการนำเนื้อหาสำนวนการสอบสวน
ที่ได้รับมาจากตำรวจภูทรภาคเจ็ด
มาตรวจสอบอย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่ง
จัดทำหมวดหมู่เรื่องของพยานที่ให้การต่างนะครับ
ว่ามีพยานให้กันว่ายังไงกันบ้าง
มีรายงานออกมาแบบนี้ว่าพนักงานสอบสวนกองปราบ
กำลังเร่งตรวจสอบสำนวนที่ได้รับโอนจาก
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดอย่างละเอียด
คือต้นสังกัดที่ทำคดีไปตอนแรกเนี่ย
เออจากภูทรภาคเจ็ด
ย้ายมาทำคดีรับผิดชอบโดยกองปราบ

ให้น้ำหนักไปที่พยานสามปาก

ไล่เลี่ยงกันไหมพยานใครบ้าง
รายแรกคือพยานที่ระบุว่าเป็นผู้พบเห็นครูปรีชา

แต่ครูปรีชาไม่ยอมแบ่งขายให้
พยานปากนี้อ้างว่าจำหมายเลขที่เห็นได้

นี่พยานปากแรก
ที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ดเขาเก็บไว้
พยานปากที่สองก็คือ
พยานที่ระบุว่าพบร้อยตำรวจโทจรูล

และเป็นเวลาไล่เลี่ยกับพยานคนแรก

ที่ให้กันว่าขณะที่อยู่ร้านเสริมสวยแห่งหนึ่ง

อ้างว่าเป็นภรรยาของร้อยตำรวจโทจรูล
พูดว่าสามีตนเก็บสลากรางวัลที่หนึ่งได้

ให้น้ำหนักไปที่พยานสามปากนี้

ไม่ได้นำหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และนิติวิทยาศาสตร์
ที่ตำรวจกองปราบสืบสวนไว้มาประกอบ
ทำให้เนื้อหาสำคัญในสำนวนการสอบสวน

เพราะฟังแต่เพียงปากคำของพยาน
และพยานทั้งสามเป็นเพียงพยานแวดล้อม
ซึ่งพยานลักษณะนี้ฟังไม่ขึ้น

ทำให้คดีเกิดความไม่เป็นธรรมได้
เอาแล้วเอาแล้ว
อกจากนี้พยานบางปากในจำนวน สี่สิบ ปาก

ยังให้การคล้ายกับมีการวางแผน

ถือว่าเป็นคำให้การที่ผิดปกติ
วิสัยของประชาชนทั่วไป

ก็คือพยานแต่ละปากที่ภาคเจ็ดสอบสวนไป

ก็คือเวลาเขาพูดเขาจะพูดต่อกัน

ก็ได้มีการสั่งการ

กับทั้งเรื่องของการสอบปากคำพยาน

หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

ให้เป็นหลักฐานสำคัญกว่าพยาน

จะยืนยันตามคำให้การเดิม

กับพนักงานสอบสวนของกองปราบอีกครั้ง
โดยยืนยันว่าการสอบสวนครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย

แอบอ้างเป็นเจ้าของสลากที่ถูกรางวัล
และมันจะเกี่ยวข้องกับการดำเนินคดี

จะได้รู้กันสักทีว่าใครเป็นขบวนการนี่

โอ้ยเข้มข้นนะเรื่องคดีนะฮะ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่ก่อนหน้านี้นะคะ

โดยให้เวลากับคุณครูปีชา

คนที่พูดคำพูดนี้ประโยคนี้คือ

รัตนพงศ์ประธานช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมามีการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กนี้ก็คือเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เนื้อหาบอกว่าคดีนี้ใกล้ถึงจุดจบของคดีแล้วนะ
ใกล้หมดเวลาของครูปรีชายังย้ำประโยคเดิม
โดยทางชมรมไปพบความผิดปกติของคดี
บอกว่าบางคนพยานบางคนอาจจะไม่ได้ตั้งใจ
ทำไปเพราะเป็นเพื่อนกันมองว่าเป็นเพื่อนรักกันก็ได้

เวลาของครูใกล้หมดแล้วนะครับ
เพราะว่าสังคมไทยตอนนี้เชื่อ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับว่า

ถึงว่าสิ่งที่มัน เอาตามความหมายคือ
ถ้าผิดไปแล้วให้ทำอย่างอื่นใหม่ให้ทำ
อย่างอื่นไปซะ ถือว่าเป็นครูที่สอนเรา

ก็คือการเล่าเหตุการณ์ให้ฟังทั้งหมดแบบนี้ได้เรียงไทม์ไลน์หนึ่ง
พฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะแม่ค้าติดต่อครูปีชา
หลังจากเวลาหวยออกก็คือประมาณสี่โมงกว่า
เพราะคิดว่าครูปรีชาเป็นผู้ถูกรางวัล
จากนั้นหนึ่งวันถัดมาสองพฤศจิกายนครูปรีชา
ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันกับพนักงาน

ต่อมาวันที่ สาม พฤศจิกายน
หมวดจรูนนำสลากไปขึ้นเงิน สามสิบ ล้าน
แล้วก็เอาเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทย
คือผ่านมาเรื่อยหลังจากนั้น
ปลายเดือนละ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนพนักงานสอบสวน
ใช้อำนาจอายัดเงินของหมวดจรูนในธนาคาร
และหลังจากนั้นก็ใช้อำนาจอีกหนึ่ง

เรียกหมวดจรูนมาเจรจา

ก็คือแจ้งความในคดีอาญา
แต่ทีนี้พอกลายเป็นข่าวดังขึ้นมา

มีการสอบปากคำพยานบุคคลมาโดยตลอด
โดยเชื่อว่าโดยเชื่อว่านะคะเจ๊พัดกับเจ๊เกียว

ที่มาเป็นพยานให้กับครูปีชา
ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
ทำไปเพราะรักเพื่อน แต่ผู้ที่ทราบดีว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร
น่าจะเป็นเจ๊บ้าบินซึ่งตอนนี้เขาตามหาตัวอยู่ก่อน

ฟังเสียงของนายอาชริยะพูดถึงของเจ๊บ้าบินหน่อยฮะ
ผมเชื่อเลยว่าเจ๊พัดเนี่ย ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
เพียงแต่ความรักเพื่อนนะครับ ความรักเพื่อนเท่านั้นนะครับ
ส่วนเจ๊เกียวเนี่ย แรกๆก็ไม่ได้เริ่มไม่ได้ช่วยหรอกนะครับ
เพราะความลับเคลือบเหมือนกัน แต่มาเติมมาเติมทีหลังนะครับ
ส่วนเจ๊พัดเนี่ย ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวนะครับ
แล้วส่วนเจ๊บ้าบินเนี่ยเต็มเต็มนะครับ
เนื้อเนื้อเลยคนนี้ถ้าภาษามวยก็โอ้โหสุดยอดอยู่แล้วคนนี้นะครับ
หมดเวลาของอาจารย์แล้ว แล้วผมถือว่าลูกเมียอาจารย์ต้องรับผิดชอบด้วย
ที่ไม่ห้ามพ่อ พี่น้องของครูก็ต้องเหมือนกัน
ไม่ห้ามไม่ห้ามกู ดังนั้นเนี่ย ยุทธการฟ้าสางเนี่ย
จำไว้เลยจำคำของอัจฉริยะไว้ อีกไม่นานจะมียุทธการฟ้าสาง
มีการเดิมพันธุ์ด้วยนี่คุณอาชิริยะเนี่ย
คุณอัจฉริยะเดิมพันไว้บอกว่าวงเงินเดิมพันในสองล้านบาท
หากครูปรีชาไม่ถูกจับดำเนินคดีสามารถมาเอาเงินเดิมพันสองล้านเนี่ย
มารับกับนายอัจฉริยะไปได้เลย อ๋อจริง ๆ เลย สอง ล้าน เหรอฮะ
ขณะที่ตำรวจเองนะคะก็อาจจะเข้าข่ายความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เนื่องจากไปอายัดเงินหมวดจรูนโดยมิชอบ

คนเปลี่ยนเบี่ยงเบนความสนใจจากหวยสามสิบล้าน
มาเตรียมเอาเงินหรือไม่ได้เงินจากนายอาชิริยะสองล้าน
เอาเป็นว่านายอัจฉริยะนี่คือมั่นใจ
มั่นใจมากในหลักฐานที่ตัวเองมี
อัจฉริยะพูดถึงเจ๊บ้าบินดังนั้น
ทีมข่าวก็ต้องตามตัวหาเจ๊บ้าบินหน่อย
เพราะก่อนหน้านี้เราไปถามทางด้านของ เจ๊เกียวใช่ไหม

ทีนี้เราไปเจอตัวเจ๊บ้าบินแล้วครับ
นางรัตนาพรสุภาทิพย์นะฮะ

รวมทั้งจะสอบถามเกี่ยวกับปัญหาต่างที่เกิดขึ้น

แต่เจ๊บ้าบินนะปฏิเสธที่จะตอบคำถาม
เจ๊บ้าบินตอนนี้สงบแล้ว
นี่ฮะนั่งนิ่งเฉย
พร้อมกับนำหนังสือสวดมนต์

อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
ระหว่างนั้นผู้สื่อข่าวก็พยายามถาม

เจ๊เรื่องนี้มันเป็นไงเจ๊มันอย่างนี้
ตำรวจมาเจอมาหาเพิ่มเติมไหม

จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดลูกเอ๋ย

เจ๊บอกแบบนี้ฟังเสียงเจ๊บ้าบินกันหน่อยฮะ

นี่ค่ะ ขอโทษนะ แล้วแล้วได้ไปคุยกับครูปรีชาที่รีสอร์ทจริงไหมอะครับ

เพราะมีโทรศัพท์สายเรียกเข้ามาใช่ไหม?

ผู้สื่อข่าวของเราก็รีบเสียบถามเลย

ก็บอกแค่นั้นแหละพูดแค่นั้นนะครับ
ทีมข่าวสังเกตพบแผงขายลอตเตอรี่ของเจ๊พัดด้วยนะ

ซึ่งก็เป็นพยานของครูปรีชาไคร่ครวน
ก็ยังคงตั้งแผงลอตเตอรี่ขายอยู่
แต่คนขายอ้าวทำไมไม่ใช่เจ๊พัดล่ะ
และคนขายเป็นผู้ชายวัยรุ่นคนนี้
ปรากฏว่าผู้ชายวัยรุ่นคนนี้คือลูกชายของเจ๊พัด

แม่กำลังเอาลอตเตอรี่ไปส่งให้กับลูกค้าที่สั่งเอาไว้

ถามว่าอ้าวแล้วครูปรีชาล่ะว่ายังไง

ที่โรงเรียนเทพมงคลรังศรีเนี่ย
ครูปีชาบอกว่าคดีต้องผ่านกระบวนการศาลก่อน
ฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินหรือใช้โซเชียลมากดดันครอบครัวของเขา

ถ้าเกิดวันใดสารตัดสินว่าตนเป็นผู้สุจริต

จะมีใครมาขอโทษผมบ้าง
อยากให้สังคมใจเย็นรอการตัดสินของกระบวนการศาล
ขณะนี้ครูเองและครอบครัวเดือดร้อนมาก

ก็เปิดเผยว่าตำรวจกองปราบอยู่ระหว่างตรวจสอบรวบรวมหลักฐาน

แต่ผมมั่นใจลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเป็นของผมแน่นอน
และไม่คิดแค้นพร้อมอโหสิกรรมให้ครับ
อ่านข่าวเสร็จเราก็ถอนหายใจ ค่ะข้อมูล
แต่ละข้อมูลนี้ก็คือเราต้องฟังกองปราบนะ

และทีนี้ข้อมูลที่บอกว่าเตรียมแล้วล่ะเตรียมที่จะแถลงเกี่ยวกับผู้ต้องหาที่กำลังจะดำเนินคดีหนึ่งรายในข้อหาการ
มีโทษจำคุกถึงห้าปีเนี่ยเป็นใครรออยู่นะที่เตรียมเนี่ย
ถ้าแจ้งความคนนี้ได้ปุ๊บนะเราก็จะเดาทางถูกแล้ว
มันจะชัดเจนไปในทางไหนนะฮะแล้วก็คดีอาจจะเสร็จสิ้น
ก่อนเดือนกุมภาพันธ์นี้นะฮะเหลือนับถอยหลังได้เลย
วันนี้วันที่สิบห้าแล้วก็อีกสิบสามวันสิบสี่วันนะครับ